จากสินแสเข่งฮะสินแสคนดังถึงขั้นผ่าดวงผ่าดวง
จะมีเรื่องร้ายๆไปตลอดชีวิตทิศ
วันพูดคำเดียวสั้นสรุปจมท้ายเสือก

แต่เลิกเสือกเนี่ยมากันใหญ่โตโอรานเหลือเกินฮะ

ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยผ่าดวงการลาสิกขาของอดีตพระมหาภัยวันหรือทิศภัยวันพระศึกไปแล้ว
เหมือนจะมียาพิษเหมือนกินยาพิษเข้าไป
แปลง่ายคือทำอะไรก็จะไม่สมหวังในชีวิต

พูดถึงดวงของสองเพื่อนซี
คือหมอปลากับพระมหาสมปอง
สินแสเข่งบอกสองท่านนี้

สองท่านนี้ดวงก็ไม่สู้ดีนะเอาเหรอฮะ
ดวงก็ไม่สู้ดีหากทำอะไรด้วยกัน
มันจะร้ายมากกว่าดีพูดแบบนี้คือประหนึ่งว่า
ทำนายทายทักการศึกของพระมหาภัยวันเรียบร้อยแล้ว
ทิศไพรวัลเรียบร้อยแล้วว่าทำแบบนี้เนี่ย
ดวงจะไม่ดีตลอดไปทิศไพวันออกมาฟาดเบาๆเบา
แม้จะสรุปใจความสำคัญว่าเสือก
แต่ก่อนจะมีคำว่าใจความสำคัญว่าเสือกเนี่ย
มีรายละเอียดก่อนเลิกศึกหรือไม่ศึก
มีหรือเปล่าไม่รู้แต่เลิกเสือก เห็นได้โดยทั่วไป
โดยเฉพาะพวกหัวงอกที่ว่างงานและลูกหลานไม่เอาใจใส่
ปลสินแสที่มีมารยาทและมีความรู้ความเข้าใจ
เขาจะถือมากนะคือไม่ดูดวงใครมั่วซั่ว
โดยเฉพาะที่เจ้าทัวร์เขาไม่ได้เอ่ยปากขอใคร
ใช่ แล้วอยู่ดีมาดูให้ได้ยังไง
หรือเห็นว่าทิศไพรวัลเป็นบุคคลสาธารณะ
เป็นไปได้ไหมบุคคลสาธารณะเวลาเราจะผ่าดวง
ดวงลุงตู่ดวงลุงป้อมนี้เราก็พูดได้
แต่ทิศภัยวันบอกดวงฉันดวงส่วนตัว
ไม่ใช่ใครเอาไปไปตีแผ่ก็ได้

ร้อนแรงกว่าใจความสัมพันธ์อื่นมากกว่านะครับ
ยังไม่พอทิศภัยวันโพสต์เพิ่มเติม
เลิกที่ดีคือเลิกเสือกครับ

โอ้โหอันนี้คือตอนแรกนะ

เป็นแสน เป็นแสนแล้วฮะและหลังจากนั้นมา
สสพี่วันอยู่บำรุงเข้าไปเม้นด้วย

เม้นด้วยรูปสติ๊กเกอร์ฮาอันเดียว
โอ้โห คือสะใจ น้ำลายฟูมปากเลยอะ
สะใจไงสะใจกับคำโต้ตอบของทิศภัยวันไป
หรือแม้กระทั่งพี่กบไมโครไกรภพจันดี พี่กบบอกว่านอกจากไม่ควรดูดวงใครมั่วซั่วแล้วนะ
กิจในเขตของสงฆ์ยิ่งไม่ใช่เรื่องที่สินแสจะไปยุ่ง
เพราะเขาจะศึกวันไหนมันคือเรื่องของพระอุปชาหรือมันคือเรื่องเลิกงามยามดีฝั่งสงฆ์
ค่ะ สินแสมันอยู่ในสารระบบตรงไหน เจอพี่กบไมโครเอากีตาร์ฟาดหน้ากลับไปเรียบ
ประเภทคารวาส ใช่มันไม่เกี่ยวกับสินแสเลยนะฮะ
คราวนี้แหละคอมเมนต์มาเป็นจักรวาลเลยอย่าแผ่วนะคะพี่เอกอ่า
ใครวะ เนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อเอก เอกไหน อ๋อเหรอ
อเขาชื่อเล่นชื่อเอก พระไพวัน พระไพวันเนี่ยนะ อดีตพระ
พระมหาภัยวันหรือทิศภัยวันก็ชื่อเล่นชื่อเอกฮะ
อย่าแผ่วนะคะพี่เอกสรนมากต้องเจอแบบนี้สรนสาระ สาร
มันมากเหลือเกิน คงมีใครอยากกินยำ
จะโรยใส่ใบสาระแหน่หน่อย เต็มเต็มนะฮะ
สาระสำคัญมันเยอะเหลือเกินมาก เกินไปแล้ว อ่า
นี่ลุงเขาไม่เคยดูเลิกงามยามดีของตัวเองเลยเหรอ
อันนี้พูดถึงลุงไหนก็ไม่แน่ใจนะฮะ
อย่างบางคนบอกว่าเนี่ยน่าจะโดนทัวร์ลงนะครับ
แล้วบางท่านบอกว่าไปอ้างถึงพระพุทธเจ้าเลย
คือพระพุทธศาสนาก็ไม่มีเรื่องดวง
มาเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้แต่ประการใด
แล้วมายุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเขาทำไม
นี่คือเรื่องร้อนนะครับสินแสเข่ง
ผ่าดวงทิศภัยวันเจอไปสั้นเผือก

น้องเอกไม่แผ่วเลย อันนี้ เรียกได้เต็มปากเลยนะ น้อง เอก นะคะอ่าเป็นคารวะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แผ่ว เลย เต็มแล้วนะ ฮะ ใช่ฮะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีเรื่องเด็ดอะไรอีกนะคะ